ไปกันที่เรื่องของหนุ่มค้ายาเมืองสุพรรณค่ะ
คือก่อเหตุไปเลื่อยลูกกรงแล้วก็หลบหนีกลางดึกนะคะ
ซึ่งตำรวจก็มีการออกตามตัวจนถึงตอนนี้ยังไม่พบตัวนะคะ
โดยเหตุการณ์นี้ไปดูจังหวะที่
นายกิจกรรัศมีผู้ต้องหาคดีที่มียาบ้าอยู่ในครอบครอง
เอาไว้เพื่อจำหน่ายแล้วก็ครอบครองอาวุธปืน

เขาลอดตัวผ่านลูกรงห้องขัง
บนโรงพักสองพี่น้องที่จังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ
หนีออกไปตั้งแต่ช่วงเช้ามืดของเมื่อวานนะคะ

ก็จับกลุ่มนายกิจกรพร้อมกับนายสมพรกองม่วง
ตั้งแต่วันอังคารที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคม
ของกลางก็คือยาบ้าสี่ร้อยห้าสิบแปดเมตร
อาวุธปืนลูกซองสั้นไม่มีทะเบียนอีกหนึ่งกระบอก

ร่วมกันมียาเสพติดประเภทหนึ่งหรือว่ายาบ้า

และข้อหามีอาวุธปืนและเครื่องกระสุนปืนไว้ในครอบครอง

ก็เอามาขังเอาไว้ในห้องขังของโรงพักสองพี่น้อง
จนเขามาก่อเหตุนี่แหละค่ะแหกลูกกลงแล้วก็หลบหนี
โดยนายสมพรผู้ต้องหาร่วมก็บอกนะคะ
บอกว่าหลังจากที่นอนห้องขังมาคืนนึง
นายกิจกรก็สังเกตว่าเออไม่มีตำรวจเข้าเวรยาม
ก็เลยให้นางสาวยดาพัฒน์ดอนสะ
เป็นเพื่อนสาวคนสนิทมาเยี่ยม
แล้วก็ให้ไปซื้อใบเลื่อยตัดเหล็กเอามาให้ด้วย
หลังจากนั้นพอได้ใบเลื่อยตัดเหล็กมาแล้ว
ก็ค่อยเลื่อยซี่เหล็กตลอดทั้งคืนเลยค่ะ
เพราะว่าเขาเห็นว่าไม่มีตำรวจเข้าเวรยามไง
ลูกกรงเหล็กมันขาดตอนประมาณตีสาม๓๐ของเช้าวันที่๒๔
ทีนี้นายกิจกรชวนนายสมพรหนีไปด้วย
แต่ว่านายสมพรปฏิเสธก็เลยกลัว
กลัวว่าถ้าเกิดว่าไปออกไปแล้วโดนจับได้จะโดนหนัก
นายกิจกรเขาก็เลยหลบหนีไปคนเดียว
ว่านายกิจกรอาจจะกลัวติดคุกหลายปี
รวมถึงเป็นห่วงนางอังสุมาพรมชนะ คือเมียเขา
ท้องแก่ใกล้คลอดแล้วดังนั้นก็เลยแหกคุกหนี
ทีนี้ต่อมาค่ะช่วงตอนบ่ายสามของเมื่อวาน
ตำรวจก็เลยไปเอาตัวนางสาวยดาพัฒน์
สาวคนสนิทที่เป็นคนซื้อเลื่อยมาสอบสวน
โดยผู้หญิงเขาก็ให้การว่ามาเยี่ยมนายกิจกร
สั่งให้เธอไปซื้อเลื่อยตัดเหล็กมาให้
เธอก็ซ่อนเลื่อยเอาไว้ในเข้ากล่องแล้วก็ให้นายกิจกรไป
ทีนี้ตำรวจก็เลยคุมตัวนางสาวยดาพัฒน์ไว้

ส่วนเรื่องของการไล่ล่าติดตามตัวนายกิจกรเนี่ย
ตอนนี้ตำรวจก็มีการระดมกำลังแล้วก็ออกติดตามตัว
ทั้งที่บ้านของนายกิจกรบ้านของเมียคือนางอังสุมา
บ้านของเพื่อนสาวคนสนิทคือนางสาวยดาพัฒน์
แต่ตอนนี้ยังไม่พบตัวนะคะ